ไปดูที่จังหวัดน่านบ้างนะคะมีชายวัยสามสิบหกปี
ขี่รถจักรยานยนต์จะไปฟอกไตที่โรงพยาบาลทีนี้ระหว่างทางเนี่ย
มีต้นสักข้างทางเนี่ยอยู่ก็หักโค้นลงมาแล้วมาทับด้านหน้ารถ
ทีนี้พอทับด้านหน้าตัวคนขับเลยกระเด็นกระเด็นออกไป
ภูเพียงพร้อมด้วยกู้ภัยและพลเมืองดีก็ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังจากที่มีเหตุต้นไม้มาล้มทับคนขี่รถจักรยานยนต์จนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตำบลฝ่ายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่
พบนายรัตนาชัยพงชัยพิวัฒน์อายุสามสิบหกปี

นอนอยู่บนถนนบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ทั้งขาและแขนขวาหักร่างกายซีกซ้ายไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
โดยพบว่ามีต้นศักดิ์ขนาดหนึ่งคนโอบเนี่ยหักโค้นลงมา

ทำให้รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เนี่ยแหละค่ะขวางแบบนี้เลยนะคะ
และเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องช่วยกันมาปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ
ใช้มีดตัดกิ่งต้นศักดิ์เพื่อให้รถคันอื่นสามารถสัญจรได้ค่ะ
จากการสอบถามนายรัตนชัยตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านที่อำเภอแม่จริม
จะไปฟอกไตที่โรงพยาบาลในตัวเมืองน่าน
แล้วก็นำโทรศัพท์มือถือไปซ่อมด้วย
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ต้นศักดิ์ขนาดใหญ่นี้เลยค่ะ
ก็หักโค้นลงมาซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่รถของเขาเนี่ยมาถึงพอดี
ก็เลยถูกต้นศักดิ์ล้มทับด้านหน้ารถ
ตัวนายรัตนาชัยคนขี่ก็เลยกระเด็นตีรังกา
ข้ามจักรยานยนต์และต้นไม้ตกลงมากระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสเนี่ยแหละค่ะ
ก่อนที่พลเมืองดีขับรถผ่านมาเห็นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือนะคะ
ทางกู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลน่าน
และเจ้าหน้าที่หมวดการทางแม่จริมก็นำเลื่อยยนต์มาตัดต้นสักใหญ่ออกจากพื้นผิวจราจร
พร้อมทั้งนำรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บเนี่ยไปเก็บรักษาไว้ที่สภ.ภูเพียงนะคะ
เดี๋ยวถ้าผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก็จะสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ